เมื่อวานเนี้ยสองแม่บ้านก็ได้ทำความรู้จักผ่านตัวตนในเรื่องของการทำงานของน้องนนท์ไปแล้ว
วันนี้จะมาขออัปเดตเรื่องราวครั้งล่าสุด ทั้งเรื่องของผลงานและความรัก
และจะมีเรื่องอะไรอีกบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ก็ได้พูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องผลงานในการเข้าสู่วงการนะคะ
แล้วก็ทำให้หลายคนรู้จักน้องนนท์มากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยเห็นว่าปล่อยซิงเกิลออกมาด้วยนะคะ
เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยเป็นmusic series ครับผม

เป็นยังไงบ้างมันคืออะไรเหรอเป็นมิวสิกซีรีส์เหรอคะ?
Music Series คือเอ่อจริง ๆ ปีนี้ครับ เราทำโปรเจกต์เพลง
ที่ได้รับได้รับโจทย์มาก็คือต้องมีกลิ่นลูกทุ่งนิดนะครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ทำในส่วนนี้ด้วยแล้วก็เป็นเพลงแรกก็จะเป็นแนวของบลู
เป็นเป็นดนตรีบลูซึ่งเรื่องเข้มข้นครับ
แล้วบังเอิญเราก็มีการคุยกับทีมงานเบื้องหลังในส่วนของซีรีส์
เนื้อเรื่องก็จะต้องต่อกัน เราก็เลยคิดว่าเออใครที่พอจะเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่แบบว่า ประมาณนี้อ่าใช่ก็เลยทีมงานก็เหมือนเขาเลือกให้ว่าเป็นพี่น้ำตาลซึ่ง
ซึ่งตอนแรกก็เกร็งมันจะมีซีนที่เขาเรียกว่าเข้าพระเข้านาง โอ้โหไหนไหนลองเล่นกับพี่แก้วสิเล่นยังไง ครับ
โชว์สิ ไม่เป็นไรครับผม ครับผม ได้ให้ดูหน่อย ดีดเลยเนี่ย
ใส่เลยครับผม
พูดถึงเรื่องล่าสุดของนนท์กันไปแล้วนะอยากจะรู้เรื่องล่าสุด
จีบสาวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เป็นยังไงบ้างจีบติดไหม
บ้านอยู่ไหนชื่ออะไร อายุเท่าไหร่

รู้สึกเหมือนมีผู้ปกครองมานั่งในรายการด้วยแล้ว
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าเราแก่ใช่ไหม ไม่ไม่ครับไม่ครับ

เหมือนแม่ อืม
ครับล่าสุดยังยังไม่เคยจีบ

ฟังไว้นะหล่อเออ แล้วแล้ว

อกหักแล้วทำยังไง อกหักครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะ

โหนานแล้วนะฮะส่วนมากนักจะหักอกมากกว่าครับ

ไม่ธรรมดาว่ะ ทำไมอะ ทำยังไงอะ

บอกเขาว่าสมมุติว่าเรากำลังแบบคบกันอยู่แล้วเราจะบอกเลิก ไม่ยังยังไม่

ไม่ต้องติดต่อมาอีกแล้วนะเว้ย เออไม่
คาญ ไม่ ไม่ใช่ก็จะต้องต้องคุยกันคือ แล้วเป็นยังไงเป็นงานแนวไหน

ไม่อะ

อันนี้เราอยู่ในรายการแม่บ้านประจันบานนะครับ

ใช่ก็จะต้องโตบ้างครับโตบ้างก็มีบ้างเลยครับ
แล้วทำไงเวลาอกหักเราจัดการตัวเองยังไงร้องไห้ไหม?

ใช้เวลาสองวันในการนั่งอยู่หน้าคอมเปิดเพลงอกหักแล้วก็นั่งร้องไห้ครับ
Oh my God! สองวัน น่ะ
ไม่ครับโอ้ซักเสื้อผ้าแย่เลยเปียกแย่เลยเออ เรา
เราอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เหมือนเหมือนแน่นอน
เพราะว่าเราเป็นคนที่เวลาเราค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่องนี้

แล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้าในเมื่อเราเริ่มแล้วอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่เกมที่ต้องมากักแบบเออไว้เล่นตาสุดท้ายนะอะไรเงี้ยเสียใจ

เสียใจไปเลยแต่ว่าพอหลังจากล้มแล้วก็ต้องให้เวลาตัวเอง
ล้มแล้วก็ต้องให้ เข้าใจก่อนแล้วค่อยลุกขึ้น
แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยพิสูจตัวเองขึ้นมา
อย่าไปเศร้าอย่าไปเศร้าโอ๊ตเพราะคุณเอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
มาถามถึงเรื่องหน้าแตกเรื่องแบบ หน้าแหกอะ
เออล่าสุดไปทำอะไรมา

ผมลืมรูดซิปขึ้นเวทีบ่อยมาก
ขึ้นเวที ในระดับสายตาสูงกว่าสายตา ใช่ครับ ใช่
เป็นการคืนกำไรให้ท่านผู้ชม
ครับ แต่ ว่าใช่ ลืม ก็คือเห็นว่าไม่รูดซิปแล้วแล้ว รู้ตัว ได้ไง ว่าว่า
รู้ตัวคือเคยมีหนักสุดเลยคือ
ขึ้นรถตู้กำลังจะ นั่งสนามบินกลับ มากรุงเทพ อืมอืม
เอ้าพี่ผมไม่ได้รูดซิปอะ อ้าว
บอกทีมงานเลยครับอ๋ออ๋อไม่ไม่ทันแล้วแหละ
เพราะว่ามันผ่านไปแล้วนนท์ เราก็ไม่เป็นไรก็เออไม่เป็นไร
คืนกำไรให้ประชาชนครับ ดีๆอะคอนเสิร์ตเล่นอีกเมื่อล่ะ
เอางี้เวลาหมดลงอีกแล้วพี่กาว จริง ครับผม
ริงพูดจริงไม่ซีเรียส อะไรขนาดนี้มันหมดเร็วอย่างนี้เนี่ย

สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะผม
โปรดติดตามตอนต่อไป